ยืมเงินเจ้าอาวาสไปครับ ที่กาญจนบุรีท่านถึงขนาดต้องโพสต์
โอ้โหนี่ ตอนนี้เนี่ยวัดเนี่ยเป็นหนี้ค่าไฟสามเดือนห้าหมื่นกว่าบาทครับ ค่ะ
นะฮะนี่นี่คือ คือท่าน โพสต์เนี่ยฮะ เป็น ใช่ฮะ โอ้เลขข้างหน้าเอา ใช่ จะห้าหมื่นแล้ว ล่ะนี่ครับประกาศที่ท่านเจ้าอาวาสวัดอีแงวนะครับที่ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดต้อง โพสต์ เลย นี่บิลค่าไฟ ใช่ไหมคะ สี่สี่หมื่นกว่าสี่หมื่น เก้า ค่ะ ค่ะ
นทบุรีนะครับโพสต์บอกกล่าวบอกใครที่ยืมเงินท่านไปนะให้เอามาคืนนะครับท่านไม่ระบุ
บอกด้วยว่าใครจะทำบุญค่าไฟวัดบาทสองบาทก็เชิญนะนี่
โพสต์ถึงขนาดนี้ เมื่อญาติโยมเห็นข้อความนะครับ
ก็เห็นใจนะครับส่งสลิปแจ้งโอนเงินไปให้ท่านเรื่อย
เพื่อแบบช่วยเสริมสภาพคล่องก่อนช่วยเสริมสภาพคล่องก่อนนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยจะลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับโดยยอดค่าไฟที่ค้างสามเดือนเนี่ย
เป็นเงิน สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบแปด บาท ท่านเจ้าอาวาสแจ้งเหตุผลที่นำเรื่องนี้นะครับ
มาโพสต์เพราะเครียดนะฮะเรื่องหนี้สินที่ถูกทวงนะครับ
คือวัดเนี่ยนะฮะยังไม่ได้คือตอนนี้กำลังสร้างประตูโบสถ์อยู่
ผู้รับเหมาก็มาทวงถามค่าจ้างวัดก็บอกว่าโอ้โหตึง
ตึงเลยแหละเพราะตั้งแต่โควิดระบาดใช่ไหม
วัดก็อยู่ในพื้นที่สีแดงกิจนิมนต์ไม่มี นะครับ อ่า ค่ะ
การเงินก็ให้ญาติโยมขอยืมเพราะว่าเห็นใจกัน
ญาติโยมก็เดือดร้อน ที่ประสบปัญหาโควิด
หวังจะแบ่งเบาภาระแต่ไม่คิดว่า โอ้โหตอนนี้วัดตึงมาก ค่ะ
เดือดร้อนมากแล้ว ท่านก็เครียดมากเกรงว่าวัดจะถูกตัดไฟนะครับ ค่ะ
เงี้ย ลูกจะเปิดเทอมเนี่ยก็มาขอยืม
ค่าผ่อนรถไม่มีช่วงโควิดไงเราก็ถือว่าเป็นพระ
เราก็ต้องเมตตาก็เลยช่วยช่วยเขาไปอืม
ถ้าเกิดมันไม่มีโควิดไม่เดือดร้อนก็

แต่นี่วัดมันเดือดร้อนเพราะอาตมาต้องรับผิดชอบทุกอย่าง
คือท่านเจ้าวาดเองก็บอกว่า
แม้จะโพสต์เรื่องราวเตือนสติให้คนยืม
เอาเงินมาคืนเนี่ยนะแต่จนถึงขณะนี้นะคนยืมทั้งหลาย
ท่านใช้คำว่าทั้งหลาย มากกว่าสองแหละทั้งหลายเนี่ยนะ ทั้งหลายแสดงว่ามีหลายคน
ยังไม่เอาเงินมาคืนแม้แต่ลายเดียว
มีแต่ญาติโยมพระช่วยกันโอนเงินทำบุญมา

ซึ่งเงินจำนวนนี้เดี๋ยวจะไปขอผ่อนชำระ
ค่าไฟเขาบรรเทาความเดือดร้อนไปก่อนค่ะ
ตู้ไปถ้าเป็นภาษาเราทั่วไปคือตู้ไม่ให้ถูกตัดอะ

นะครับให้ญาติโยมพอมีแสงสว่างมากราบไหว้พระนะครับถ้าถูกตัดน่ะ
สงสัยคงต้องจุดเทียนกันล่ะ
ท่านประกาศขายควายเผือกเลยฮะนี่นี่นะฮะ
สองตัวนี้เป็นเพศผู้ตัวหนึ่งเพศเมียตัวหนึ่ง
ชื่อเจ้าถุงเงินกับถุงทองราคาสองล้านบาท
เพื่อจะได้นำปัจจัยไปบรรเทาภาระหนี้
โดยเฉพาะยอดเงินสร้างพระอุโบสถ
ค้างผู้รับเหมาอยู่เท่าไหร่ครับท่าน
ค่าไฟค่าน้ำรวมแล้วโอ้ล้านเจ็ด
ล้านเจ็ดแสนค่าต่างที่ท่านแบกรับอยู่
ย้ำว่าผู้ที่มาซื้อควายเผือกตัวนี้นะ
คู่นี้นะเอาไปเลี้ยงนะห้ามเอาไปขายลงฆ่าสัตว์นะ
ห้ามเอาไปขายโรงฆ่าสัตว์เด็ดขาดนะ
ใครสนใจนะครับติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้ฮะ

ช่วยเอามาคืนหน่อยนะคะ ครับ